ตลาดโพชัยอำเภอเมืองหนองคายครับ

ปกติแกก็จะมีที่ที่แกจะขายของอยู่เป็นประจำ

ฝั่งพ่อค้าเอารถมาจอดขวาง

เมื่อกี้เห็นเห็นก้อนอิดก้อนหินไหม

แบบเต็มที่อะ ปึกนี่เลยนะ

กระจกรถของเก๋งขาวหลายรอยครับแบบนี้ฮะ
ชาวบ้านเดินผ่านเธอเหมือนจะหยุดนะ
แล้วพอชาวบ้านเดินจับไอ้ในมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ขับผ่านปุ๊บเธอหยุดนิดนึง

พอหนำใจทุบจนได้ที่รอบคันละ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตลาดโพชัยอย่างที่บอกไปที่หนองคาย
เจ้าของรถเนี่ยชื่อพี่พิทักษ์อายุสามสิบแปดปีไปแจ้งความเลย
กับ โรงพักเมืองหนองคายแล้วก็พานักข่าวไปดู
นี่นี่นักข่าวนักข่าวมาดูรถผมนี่

ไฟหน้าไฟท้ายสีรถถลอกหมดเลย
พี่พิทักษ์บอกว่าผมเองเนี่ยนะเป็นพ่อค้าขายน้ำมะพร้าว
มาขายของแทนแม่ได้ไม่กี่วัน

แต่วันเกิดเหตุเนี่ยตีสี่ของวันจันทร์ที่ผ่านมา
ผมก็มาจอดตามปกติผ่านไปสองชั่วโมง
พ่อค้าแม่ค้าวิ่งมาบอกเฮ้ยพิทักษ์พิทักษ์พิทักษ์
รถเองมีคนทุบรถอะผมก็รีบออกไปดูเลย

ก่อนจะทุบป้าคนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมป้าคนนี้นะ
มีการตะโกนถามว่า รถมาจอดขวางที่ขายของเนี่ย
ถ้าทุบรถคันนี้จะถึงล้านไหม จะเสีย ตังค์ถึงล้านไหม โอ้โ ฮ อ๋อ
ยังไม่มีใครตอบป้าเขาป้าเขาทุบแล้ว
ครับ ลงมือทุบเลยครับหลังจากนั้นตำรวจสภ.เมืองเมืองหนองคาย
ก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของป้าที่ก่อเหตุครับ
ทันทีที่ป้าเขาเห็นตำรวจ หนี เลยฮะ ควักเงินล้านออกมาเลย
นี่เปิดประตูมา แล้วก็เดินหนีไปฮะออกจากบ้านไปเลย
ทีนี้ตำรวจถามใครดีวะป้าไปแล้วไปถามลูกสาว
ลูกสาวของคุณป้าเขาก็บอกว่าอ๋อคุณแม่เธอเนี่ยมีอาการคล้ายผู้ป่วยจิตเวท
ก็พาไปรักษาแล้วก็ไม่ยอมนะแม่ไม่ยอมรักษา
ก็ต้องทำทีแบบออกอุบายพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
จะหลอกนำตัวไปรักษาให้ได้ ออกอุบายบอกแม่แม่ไปไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน
แต่แม่ก็ไม่ไว้ใจครับแม่ก็บอกจะ
ไม่ไปไปทำไมบ้านกูอยู่นี่ ไม่ไปจะไปเที่ยวทำไม อืม
คนเป็นลูกสาวก็หมดปัญญาเนี่ยปาดน้ำตาเลยคุณผู้ชม

ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวลูกเนี่ยก็ยังไม่เห็นคลิปนะ
แต่ก็ได้คุยกับผู้เสียหายไว้แล้วว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวหนูรับผิดชอบให้ครับ
เนี่ยลูกสาวก็เล่าไปร้องไห้ไปเหมือนจะหมดปัญญาแล้ว

ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาครับทำให้เสียทรัพย์

ฝากด้วยอ่าตำรวจฝากมาถึงคนไทยทุกคนเลยละกัน
พี่เบิร์ดเป็นน้ำแข็งอากาศร้อนอย่าหัวร้อนตามอากาศ ใจเย็น

ไม่ใช่เอากลวยเอาอิดมาทุบแบบนี้ครับมันมีความผิดตามกฎหมายฮะ
ลูกสาวป้านะพี่สงสารหนูนะ

ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียเยอะกว่านี้นี่พี่บอกตรง
ครับ นะเดี๋ยวไปทำให้มันใหญ่กว่านี้
คือลูกก็ช็อกเหมือนกันไงไม่คิดว่าแม่จะเป็นแบบนี้ค่ะ

ขับรถมาไทยรัฐไม่กล้าไปจอดทับที่พี่เบิร์ตเลย